รถตู้นี่มา ลูกชายผมกลัวขนาดไหนดูดิ ผมแค่บีบแตรใส่มันนะ
แค่บีบแต่ใส่ เปิดกระจกลงมาเอาเรื่องเลย
หาว่าผมด่า ก่อนจะเริ่มเล่าเนี่ยคุณผู้ชม
อืม ต้องอธิบายก่อนว่าเราได้ภาพจากมุมของฝั่งมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะ
ค่ะ คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับกันมา เมื่อกี้คุณพ่อกับคุณลูกซ้อนมา
แล้วเขาก็ไปเจอรถตู้คันหนึ่งรถตู้ซึ่งออกมาจากหมู่บ้าน
ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาทางตรง แล้วเหมือนว่ารถตู้จะมองไม่เห็นครับ ค่ะ
มองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็เลยบีบแต่เตือนไปทีนึง
ผลที่ได้ก็คือคนขับรถตู้เปิดกระจกถามว่าบีบแตรทำไม
อันนี้คือฝั่งมอเตอร์ไซค์เล่าให้ฟังนะ แล้วก็มีการต่อว่าต่างนานา
จากนั้นมาปาดหน้าแล้วลงมาท้าต่อยอันนี้คนขับมอเตอร์ไซค์เล่าให้ฟัง
หลังจากนั้นคนขับมอเตอร์ไซค์บอกว่าลูกชายเขากลัวแล้ว ร้องไห้ออกมาเลยร้องไห้เลยอะ
เขาเลยตามอัดคลิปเรื่อยมาจะใช้เป็นหลักฐานแต่ฝั่งรถตู้ก็ยังขับตามมาประกบ
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเอา ถ้าเอาคลิปไปลงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะฟ้อง
ตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ ครับ เอา ภาพ จากโทรศัพท์เนี่ยไป แจ้ง แค่บีบแตรใส่ แม่งเปิดกระจกลงมา เอาเรื่องเลย
มีการโทรไปนะโทรไปแจ้งบริษัททัวร์ที่มีชื่ออยู่ข้างรถตู้
คือเขาเห็นว่ารถตู้คันนี้มีชื่อบริษัททัวร์อยู่โทรไปตามนั้นเลย
จะได้ให้บริษัทรู้ว่านี่บริษัทของคุณมีโชเฟอร์พฤติกรรมแบบนี้อยู่นะ
แล้วกำลังจะไปขอภาพจากวงจรปิดของหมู่บ้านที่เขาขับผ่าน
จะเอาไปเป็นหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีกับโชเฟอร์รถตู้หัวร้อนรายนี้
เพียงแต่ว่าเราก็อยากฟังฝั่งของรถตู้เหมือนกัน
เผื่อว่าก่อนอันนี้มันเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนเคยปาดอะไรกันมาก่อนหรือเปล่านะฮะ
แล้วน้ำแข็งเข้าไปดูในเฮียขับรถเนี่ยในโพสต์นี้
คือเขาก็คนมาคอมเมนต์มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งอะ
ห่วงทางฝั่งมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าไงพี่พี่มีลูกอยู่ข้างหน้าด้วย
พี่ยังถ่ายคลิปแบบนี้ด้วยเอ้ยมันอันตรายนะ
แต่คือเหมือนกับเขาก็ไปตอบนะว่าถ้าสมมุติเกิดมีคนไปตอบนะ
ว่าถ้าเกิดเขาไม่ถ่ายคลิปแล้วไหนเป็นหลักฐานจะมาพูดปากเปล่า
คนจะเชื่อเหรอว่าเขาถูกรถตู้ทำแบบนี้